สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์ครับคุณผู้ชมครับจากสถานการณ์พายุเมโรที่ตอนนี้ทั่วโลกกำลังจับตามองกันอยู่นะครับแล้วก็มีการคาดการณ์ต่อจากนี้เป็นต้นไปนะครับว่าในช่วงสุดสัปดาห์นี้พายุลูกนี้เองมีโอกาสเป็นไปได้สูงที่จะสร้างความปั่นป่วนให้กับลักษณะอากาศในประเทศไทยของเรา
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างหนึ่งสิ่งที่ยังคงเป็นปัญหาค้างคาใจกันอยู่นั่นก็คือพายุที่ก่อตัวในบริเวณภาคใต้ส่วนใหญ่เนี่ยนะครับทำไมจึงเกิดขึ้นในช่วงฤดูหนาวแบบนี้วันนี้จับตาเตือนภัยมีคำตอบนะครับคุณผู้ชมครับก่อนอื่นต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้นะครับว่าพายุหมุนเขตร้อนที่ก่อตัวในบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิกนั้นจะมีทิศ
การเคลื่อนที่เหมือนๆกันนะครับก็คือเคลื่อนตัวจากบริเวณฝั่งตะวันตกของมหาสมุทรแปซิฟิกมุ่งหน้าสู่ฝั่งตะวันออกของมหาสมุทรแปซิฟิกแต่ว่าในช่วงเดือนพฤศจิกายนไปจนถึงเดือนธันวาคมแบบนี้ลักษณะการก่อตัวของพายุจะมีสองรูปแบบด้วยกันนะครับแบบแรกนั้นจะก่อตัวในบริเวณทะเลจีนใต้ตอนล่างนะครับโดยมีการพัฒนาจากหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงหลังจากพัฒนาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับก็จะกลายเป็นพายุนะครับโดยเริ่มจากดีเปรสชันโซนร้อนแล้วก็ไต้ฝุ่นโดยจะมีการเคลื่อนที่นะครับ

ว่าพายุลูกนี้นั้นจะอ่อนกำลังลงอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันนะครับโดยมีทิศทางมุ่งหน้าไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้นะครับมุ่งหน้าสู่บริเวณปลายแหลมยวนก็คือบริเวณทางตอนล่างของประเทศไทยมีการคาดการณ์ต่อไปนะครับว่าภายในวันพรุ่งนี้นั้นพายุลูกนี้ก็จะอ่อนกำลังลงเป็นพายุโซนร้อนนะครับก่อนที่จะกลายเป็นพายุดีเปรสชันตามลำดับนะครับก็จะมีทิศทางมุ่งหน้าเข้าสู่บริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างของประเทศไทยในช่วงสุดสัปดาห์นี้ดังนั้นประชาชนรวมไปถึงนักท่องเที่ยวที่จะเดิน

รวดเร็วความหนาวความเย็นก็จะปกคลุมบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยอย่างต่อเนื่องแล้วก็ยาวนานด้วยแบบนี้ก็จะทำให้มวลอากาศเย็นที่แผ่ลงมาปกคลุมบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยในระยะนี้นั้นแผ่ปกคลุมบริเวณดังกล่าวเป็นระยะเวลายาวนานนะครับและอาจจะทำให้บริเวณดังกล่าวนั้นมีอุณหภูมิลดต่ำลงอย่างรวดเร็วนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นบริเวณทางตอนบน
ตอนล่างของประเทศไทยที่ต้องเตรียมรับมือกันต่อไปที่สำคัญต้องดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยในช่วงที่มีความแปรปรวนของลักษณะอากาศเกิดขึ้นแบบนี้นะครับทั้งหมดนี้คือจับตาเตือนภัยในค่ำคืนนี้ผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ